ก็คดีอุบัติเหตุนะครับรถ กระบะพลิกคว่ำทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ สรุป ตัวเลขนะครับ

คือสิบสามคน ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ย มีจำนวนทั้งหมดหกคนนะครับ
ผู้ เสียชีวิตเนี่ยที่เป็น นักศึกษานะครับนักศึกษา เทคนิคศรีเกษนะครับก็มีทั้งหมดเก้าคน นะครับเก้าคนบาดเจ็บหนึ่งคนบาดเจ็บสาหัสนะครับส่วนขั้นตอนของการดำเนินคดี ขั้นตอนของการดำเนินคดีนะครับ ในวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะไปทำการสอบสวนปากคำพยานหนึ่งปาก

นั่งอยู่ในแคปรถคันเกิดเหตุนะครับ

ตรวจสภาพรถคันเกิดเหตุ

ว่าสามารถจะตรวจ พิสูจน์ความเร็วรถในขณะที่เกิดเหตุได้หรือไม่นะครับ
การรวบรวมพยานหลักฐานทางกล้องวงจรปิดนะครับ
เราได้ในกล้องวงจรปิดที่เห็นลักษณะการเกิดเหตุมาแล้ว
นะครับแล้วก็จะ ไปเก็บเพิ่มเติม
เพื่อจะให้เห็นว่าลักษณะในการ ก่อนเกิดเหตุขับรถก่อนเกิดเหตุเป็นยังไง
ด้วยการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับในการดำเนินคดีกับผู้ต้องหานะครับ
ก็จะดำเนินการอย่างรัดกุมที่สุด
นะครับ แล้วก็จะดำเนินการแจ้งข้อหาเพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อไปครับ